ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวมาฟังไอเดียกันเพราะว่ามีผลสำรวจว่าสถานที่ไหนบ้างที่ติดอันดับ
ในการจะพาคู่รักไปโรแมนติกกันนะครับ
อย่าเพิ่งไปกดนะประชาชนอย่างพวกเรายังไม่ถึงลงเวลาทะเบียนเลย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ครับ เรื่องนี้ต้องเตือนกันหน่อยครับเว็บไซต์เรา
กรอกข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าไปกดลิงก์เด็ดขาดนะครับ เพราะช่วงนี้ แปดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์เขาเปิดให้เฉพาะผู้ประกอบการโรงแรมที่พักลงทะเบียนกันก่อน
ส่วนพวกเราเนี่ยนะประชาชนที่จะไปใช้บริการ
จะได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์วันที่ แปด มีนาคมเดือนหน้าครับ

หมื่นสิทธิ์รัฐบาลจะอุดหนุนค่าที่พักสูงสุด สามพัน บาทต่อห้องกำหนด
ให้ใช้สิทธิ์ได้ระหว่าง สิบเอ็ด มีนาถึง สามสิบ เมษายนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ฉะนั้น
ใครจะใช้สิทธิ์เนี่ยรอลงทะเบียนเดือนหน้า แปด มีนาคมนะครับ
ส่วนใครจะใช้บริการรถไฟตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทางการ
รถไฟแห่งประเทศไทยจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการทั้งการ
ทั่วถึงครับ พอจองแล้วก็ต้องชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือว่าบัตร
เดบิตเท่านั้นเพื่อป้องกันคนที่จองตั๋วแล้วไม่จ่ายเงินในเวลาที่
กำหนดนั่นเอง แต่ถ้าคนที่อยากใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตสามารถ
จะจองตั๋วได้ที่สถานีหรือสายด่วนก็มีครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ ที่เลือกการชำระ
เงินได้เหมือนกันนะครับ โดยการซื้อตั๋วออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะ
จองล่วงหน้าก่อนเดินทาง สามสิบ วันนะครับ
และ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับวันวาเลนไทน์ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าได้สำรวจคู่รักช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ว่าจะเลือก
สถานที่โรแมนติกกันที่ไหนก็ที่หอพักอพาร์ตเมนต์โรงแรมม่านรูดก็
มีสวนสาธารณะและบ้านที่ไม่มีใครอยู่แต่ก็จะมีนะคุณผู้ชมใน
การสำรวจเนี่ยมีคู่รักครึ่งหนึ่งไม่ฉลองแล้ววาเลนไทน์เนี่ยเพราะว่า
ค่าใช้จ่ายสูงครับ ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ชวนคนไทยนะรักใครให้หอมไม่ได้หอมแก้มนะคุณผู้ชมฮะเป็นหอม
แดงหอมแดงจากจังหวัดศรีสะเกษครับท่านนายกเนี่ยอยากให้ช่วย
อุดหนุนสินค้าการเกษตรมอบให้กันในเดือนแห่งความรักส่งความ
รักกันผ่านหอมแดงให้หอมกันเยอะๆเลือกหอมดีๆแต่อย่าหอมผิดคนนะนั่น